ที่ตอนนี้คนไทยค่อนประเทศให้ความสนใจ
กรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เอาคลิปเสียงเอาหลักฐานต่าง
ลักษณะเหมือนว่ามาแฉทนายคนหนึ่ง

จริงแล้วคดีนี้ในชั้นตำรวจในชั้นอายการ
เขาส่งฟ้อง๑คดีแต่สองข้อหา
ข้อหาแรกคือเสพยาเสพติด

แต่ว่าแฟนคุณเอมมี่โดนทั้งสองข้อหา
คุณอัจฉริยะมีการตั้งคำถามว่า
ทำไมคุณเอมมี่ถึงไม่โดนสองข้อหา
โดนคดีเสพแต่ไม่โดนคดีครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทีนี้เนี่ยคดีนี้คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่า
เอ๊ะมันมีขบวนการวิ่งเต้นหรือเปล่า

คุณอัจฉริยะที่แรกไปบชน.
ไปหาพลตำรวจโทชานเทพเสสะเวท
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ยคุณผู้ชม

ไปที่สำนักงานคดียาเสพติด
คือที่อายการสูงสุดเนี่ยนะคะ
ไปสองที่เพราะถามว่าทำไมไปสองที่

ขบวนการวิ่งเต้นให้เอมมี่

เขาเชื่อว่ามีทั้งตำรวจมีทั้งอายการ
มีทั้งคนที่อ้างว่าเป็นอายการ
มีทั้งพลเรือนมาเกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะช่วยให้เอมมี่หลุดคดีนี้
ก็เลยมีการแฉออกมาเป็นระยะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามเพจของคุณอัจฉริยะเนี่ย

คือมีทั้งคลิปเสียงมีทั้งหลักฐานต่าง
แต่ว่าเอาล่ะวันนี้เบื้องต้นย้อนให้ดู

ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะอันนี้เมื่อวานนะ
เป็นคลิปของเมื่อวานนะคุณอัจฉริยะคือพูดเป็นฉากเป็นฉากเลย
ไลฟ์สดผ่านทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมเนี่ยนะคะ
เอาแบบนี้บรรยากาศเบื้องต้นวันนี้ก่อนนะคะ

คุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้มาขอพบ
เพื่อต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็หอบหลักฐานต่างเรื่องของขบวนการวิ่งเต้นคดี
เอมมี่ให้พ้นข้อหาคือครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
พูดง่ายก็คือคดีค้ายาเสพติดนะคะ
ภายในสามวันคุณอัจฉริยะบอกว่า
จะรู้ว่าหมู่หรือจ่าถามว่ารู้ว่าอะไร
คุณอัจฉริยะบอกเลยนะคะว่าสามวันนี้เนี่ย
จะรู้เลยนะว่าตัวเองจะไปแจ้งความกับตำรวจนายหนึ่ง
เดี๋ยวจะพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร
แต่ที่สำคัญเป็นข้อหานักแน่นอน

แล้วสื่อเนี่ยนักข่าวไทยรัฐทีวีถามว่า
คุณอัจฉริยะที่คุณมาทำแบบนี้เนี่ย

คุณไปบัดหมางไปผิดคอผิดใจกับใครหรือเปล่า
คุณอัจฉริยะบอกว่าโน่ค่ะ
ผมไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง
แต่ณวันนี้ผมทำเพื่อชาติเพื่อประเทศไทย

ไม่ว่าจะเสพหรือค้ามันก็ชั่วพอแล้ว
แล้วคนที่ไปล้มคดี
เพื่อช่วยขบวนการค้ายาเสพติดมันชั่วยิ่งกว่า
คุณอัจฉริยะบอกว่าเรื่องนี้ต้องเอาให้ถึงที่สุด
และที่สำคัญคุณอัจฉริยะบอกเลยนะคะว่า
อีก สองสาม วันที่จะแจ้งข้อหาตำรวจนายนี้เนี่ย
ตำรวจนายนี้เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไร

คุณอัจฉริยะบอกว่าตำรวจนายนี้ไปเป็นพยาน
ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในชั้นศาล
เพื่อให้ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยต่อสู้คดี
พูดง่ายคือให้ข้อมูลในชั้นศาล

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อจำเลยนั่นเองนะคะ
ทั้งที่ตำรวจนายนี้ไม่มีชื่อ
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดี
แต่สามารถทำให้ผลคดีความคือมันพลิกได้ค่ะ

คุณอัจฉริยะต้องไปสอบปากคำ
โดยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง

จะต้องมีการสอบปากคำคุณอัจฉริยะ

บอกว่าขอเปลี่ยนตัวกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่เดินทางไปตามนัด
แต่เดินทางไปหาพบชนแทน

ว่าถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนตัวกรรมการตรวจสอบ

ก็ไม่ไปอะค่ะจะไปทำไมอะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนผมก็ไม่ไป
คุณผู้ชมฟังเสียงยืนยันจากคุณอัจฉริยะอีกครั้งค่ะ
เราอาจจะมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เลย

ที่เราเชื่อว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ
ซึ่งเรายืนยันนะครับว่ามันเป็นขบวนการ
ซึ่งมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเอมมี่
แล้วเขามายุ่งเกี่ยวได้ยังไง
เอาเป็นว่าคือเขาอยู่นอกโคจร
มาเกี่ยวถึงขั้นเกี่ยวคือเขา
เขาก็มีผลเขาเองก็มีผลในทางคดี
คือเป็นพยานเป็นพยานที่ไม่ใช่

ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าอยู่นอกวงโคจร
คำว่าโคจรวงโคจรคือกระบวนการยุติธรรม
ถ้าเกิดว่ามาดูกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ย
ชั้นแรกคือชั้นพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจ
ต้องมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำสำนวนส่งต่อไปที่อายการ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะช่วยล้มคดี

คุณอัจฉริยะเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
สองส่วนนี่แหละหนึ่งตำรวจสองอายการ
ถามว่าทำยังไงก็ทำให้คดีพยานหลักฐานมันอ่อนลง
ในที่สุดสารชั้นต้นก็เลยสั่งไม่ฟ้องคุณเอมมี่
ในข้อหาคือครอบครองเพื่อจำหน่ายนั่นเองนะคะ
วันนี้อีกหนึ่งจุดที่คุณอัจฉริยะเดินทางไปนะคะ
หอบเอกสารหลักฐานต่างไปเยอะเลยก็คือ ที่อัยการสูงสุด ค่ะ
ไปพบกับอธิบดีอายการสำนักงานคดียาเสพติดดรชนิญญาชัยสุวรรณ
ก็เอาเอกสารหลักฐานต่างไปให้
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่ามาวันนี้ต้องการที่จะให้ตรวจสอบ
อายการที่คาดว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการล้ม
แล้วก็ทำให้คุณเอมมี่หลุดคดีค้ายาเสพติด
เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแหล่งข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปดูสำนวนนะคะ
ซึ่งเป็นสาขาอยู่ที่มีนบุรี
จะต้องเอาสำนวนใหญ่ทั้งหมดมาดูรายละเอียด
ว่ามันสอดคล้องกับที่ข้อมูลคุณอัจฉริยะให้มาหรือเปล่า
ถามว่าเอาแล้วสำนวนใหญ่จะได้เมื่อไหร่
รชนิญญาบอกว่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม วันน่าจะได้
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
ต้องมีการโยกย้ายถ้าเกิดว่ามีการโยกย้าย
เจ้าของสำนวนคดีโดยเฉพาะอายการเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาย้ายไปก็หมดอำนาจหน้าที่ของเขาแล้วนะ
เพราะฉะนั้น สองถึงสาม วันคุณผู้ชมรอดูเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบ ค่ะ